คุณผู้ชมช่วงนี้โอ๊ยปวดหัว
ฝนหลายยุ่งกันหลายก็เลยล่ำไหลยุ่งไปทางสลาย
ที่บอกไปนะคุณผู้ชมช่วงนี้ยุงเยอะเพราะว่าฝนมันเยอะไง
ให้ดูแลตัวเองให้ดีถ้ายุงกัดจะเป็นไข้เลือดออก
แล้วก็อุ้ยวุ่นวายมีสิทธิ์ถึงตายได้
คุณยายไม่ได้ขู่นี่เรื่องจริงใครที่ติดมุ้งลวดก็รอดไป
แต่ถ้าใครยังไม่ได้ติดก็ต้องอาศัยมุ้งอะเนาะ
งซื้อยังไงก็ซื้อโลกออนไลน์ไงมีคนเขารีวิวให้ดูไปดูกันค่ะ
เออ กางออก เออ ลองกางดูลูก มันจะได้ปลอดภั
เฮ้ย

ทำไมอย่างมัน ทำไมมันแค่นั้นล่ะคะหมูอะไรคะแบบนี้
โอ้ยคุณยายปวด

คุณยายว่าตอนที่ซื้อเนี่ยเขาน่าจะมันเป็นเรื่องของความกว้างความยาวหรือเปล่าอ๋อ
น่าจะใช่และน่าจะซื้อให้มันตรงขนาดกับเตียง สามจุดห้า นิ้ว

มันไม่ใช่เอาไว้คุมตัวไปซื้อใหม่นะคะ
แนะนำให้ซื้อใหม่แล้วต้องอ่านให้ดีด้วยเนาะการซื้อของออนไลน์

ผ่านหน้าบ้านนี่ถึงเขาต้องเอาขวดไปเลี้ยง โอ้ย มันต้องขนาดนั้นเลยเหรอแต่ก็ว่าไปแหละน้ำปลามันเป็นของคู่ครัวไทยเนาะ
ถ้าไม่ซื้อแล้วจะให้ทำยังไงเดี๋ยวต้องเอาขวดไปเรียงไว้กลัวรถน้ำปลาผ่านเชี่ยวไปแล้วจะไม่ได้กินก็ต้องเอาขวดไปให้เขาเห็นให้เขาจอดเราจะได้เดินออกไปซื้อนะเห็นไหมได้เดินออกไปซื้อละอะก็เป็นความคิดที่สุดยอดจริงๆนะคะแต่ คุณคุณยายก็คิดว่าคุณยายจะต้องทำวิธีนี้
เพราะว่าน้ำปลาในครัวของคุณยายหมดแล้วอ้าวเดี๋ยวคุณยายขอไปหาขวดเปล่าๆก่อนนะคะจะได้เอามาขวางทางไว้จะ
ได้มีน้ำปลาเอาไว้ทำกับข้าวให้ลูกหลานกิน ตอนนี้

คุณยายเหลือแต่เกลือปากกระดายายดาวใครนะ ไปแล้วค่ะ คุณยายรับ
นี่คุณยายลำขวางรถน้ำปลาก็ได้นะเนี่ยคุณ